แต่ไปดูเหตุการณ์ตรงนี้หน่อยที่ปฐุมธานีนี่แหละ
มีคนเข้าไปเจอรถกระบะกับรถบัส
ค่ะ โหนี่โหมามาไฟ

ไปดูนะฮะคนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ
แตกไปแล้ว แตกไปแล้ว แตกหนึ่ง
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง แตกหนึ่งจ้า แตก เฮ้ยทำไมอย่างนี้อะ
หนึ่ง แตกหนึ่งจ้า

แล้ว แตกมาเลย ชนจริงบ้านชนเลยเมื่อกี้ ไม่เห็น

กระจก หรือไฟหน้าแตกหรืออะไรแตก

น่ะ แตกไปแล้ว

คนภาคภาคอย่างกับภาคมวยนะคะเนี่ย

เขากล้าแลกกับรถบัตรคันเบอร์เรอเลย

อากาศมันร้อนต้องใจเย็นกันนะ
แล้วก็ติดแฮชแท็กแตกหักนะฮะเจ้าของคลิปคือคุณอนุพลนะครับ
คุณอนุพลบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่สามวันก่อนแล้ว
ขับรถจะไปทำธุระกับแฟนสาวไปตามถนนเรียบคลองสามนะครับ
ในพื้นที่คลองหลวงปฐุมธานีนี่คุณอนุพลนะฮะ
ไปถึงปากทางคลองสามเนี่ยรถกระบะคันสีดำในคลิปเนี่ย
ขับแซงซ้ายมาอย่างเร็วเลย แล้วเป็นจังหวะที่รถบัส
เขากำลังตีวงเพื่อจะเลี้ยวออกจากซอย รถกระบะมาเจอรถบัสก็จอด
พอจอดแล้วเหมือนกับเขาไม่พอใจหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้
มีการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้น หรืออาจจะไปบีบแตร่ไล่หรืออะไรก็ไม่รู้
เขาบอกเขาไม่เห็นนะเอาเป็นว่าเขาเห็นจังหวัดตรงนี้
ที่กำลังแบบเหมือนกับกระบะคันดำไม่พอใจ
ก็เลยให้แฟนของเขาเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็พากไปด้วย
พอออกไปปุ๊บเนี่ย ผมเห็นแล้วกระบะก็จอดรอเลย
จอดรอซ้ายพอจอดรอซ้ายเนี่ยผมบอกแฟนว่า
หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายดูหน่อยสิเผื่อมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าดูแล้วเหมือนมีอะไรแน่เลยใช่พอกระบะจอดซ้าย
รถบัตรออกไปกระบะกวักมือเรียกรถบัตร
พอจังหวะนั้นแหละก็เป็นไปตามคลิปเลย
ผมตามรถบัตรไปแต่กระบะก็คือพอชนปุ๊บ
รถกระบะก็ไปเลยแบบไปก็ไปอย่างก็เร็วพอสมควร
ก็ไม่ได้ตามรถกระบะไปคือขับตามรถบัตรไปอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วรถกระบะก็ไปไหนก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้ตามแล้ว
ใช่พี่ใช่หลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์อะไร
เพราะว่าผมกลับตามรถบัตรไปจนถึงแมคโครนะ
แมคโครของสองก็แต่ก็ไม่เจอรถกระบะรถกระบะก็เหมือนพอโดนชนเสร็จก็ไปเลยอะ เหตุการณ์ก็พอจบจากตรงนั้นแล้วต่างฝ่ายก็ต่างไปกันเลยไม่รู้เป็นยังไงต่อนะ
พลก็เลยฝากบอกว่าขอให้ใจเย็นกันก็แล้วกัน เอาคลิปมาโพสต์เอาไว้เพื่อเตือนเรื่องของเหตุการณ์บนท้องถนนประมาณอย่างนั้น